ตอนแรกก็มีข่าวเกี่ยวกับหมากคิม

คือก่อนนั้นคู่รักว่าที่เบาสาวอย่างหมากคิม
ที่มีความหมายว่าดื่มให้กับข่าวดี

สงสัยว่าเฮ้ยทั้งคู่เนี่ยจะมีข่าวดีอะไร
แล้วก็มาแสดงความยินดีกันอย่างมากมายเลย
ถึงบางคนบอกโอ๊ยคิมมีน้องแล้วหรือเปล่า
เพราะมีการจับท้องจับท้องกันเกิดขึ้น

เพราะว่าถ้ารูปท้องอะอืม

ใจเย็นนะยังไม่ได้ท้อง

โหหมากหยอกนะหมากหยอกเฉย

ข่าวดี

ไม่ใช่จริงถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเราสองคน

ข่าวดีคือเราสรุปสถานที่แต่งงานกันได้แล้ว

แบบอบอุ่นแล้วก็เน้นคนที่สนิท
ทีมงานยังไม่รู้เลยยังไม่ได้ข้อสรุปจริง
ค่ะน่าจะแต่งที่พัทยา
พัทยาพัทยา มีสตูดิโอสวยๆอยู่ที่หนึ่งนะฮะน้องน่าจะไปที่นั่นนะครับ